สังคมทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยทั้งเรื่องของสังคมวิถีชีวิตเทคโนโลยี
เรียกว่าต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของการศึกษาก็ต้องมีการพัฒนาด้วยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ค่ะมีการจัดสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศนะคะ
โดยเนื้อหาสาระก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาแล้วก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลง
งานนี้ค่ะได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีนะคะ
คือนายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ชนบทที่ห่างไกลความเจริญให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ในโอกาสครบรอบร้อยปีชาตการของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นับเป็นคนไทยคนที่ยี่สิบแปดที่ได้รับเกียรติอันสำคัญนี้ค่ะ
ในขณะที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐ
ได้เข้ามาแบ่งเบาภาระของรัฐบาล
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในพื้นที่ชนบทขึ้นค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิไทยรัฐที่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของประเทศไทย
และหวังว่าความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนไทยรัฐ
มูลนิธิไทยรัฐ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน สร้างบุคลากรของประเทศ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศไทยครับ
จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้มอบโล่รางวัลต้นแบบโรงเรียนไทยรัฐวิทยารุ่นที่สอง

และในโอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พาณิชย์
รองประธานมูลนิธิสยามกัมมาจลได้ปราฐกถาพิเศษ
เรื่องไทยรัฐวิทยากับการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลง
โดยระบุว่าการศึกษาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ต้องการคนทำอะไรใหม่สร้างสรรค์แตกต่าง
ความรู้ไม่ใช่ได้มาจากการถ่ายทอด
เกิดจากการกระทำของตนเอง

เรียนรู้เพื่อเข้าใจความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ
สูงสุดเนี่ยต้องโลกปัจจุบันนี้เนี่ย
แปลว่าเรียนแล้วเกิดมิติภาวะผู้นำ
ไม่ใช่เพื่อจะมีตำแหน่งสูงฮะ
แต่เพื่อการดำรงชีวิตที่ดี
ทุกคนมีมิติภาวะผู้นำ
ซึ่งแปลว่าเป็นผู้ตามก็ได้เป็นผู้นำก็ได้
แต่ว่าชักจูงคนอื่นเป็นฟังคนอื่นเป็น
เคารพคนอื่นเป็นเชื่อมั่นตัวเอง

ลงท้ายเนี่ยร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลง

ให้แก่ชุมชนที่โรงเรียนตั้งอยู่ได้
อย่างนี้เรียกว่ามีทักษะภาวะผู้นำ
ด้านนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกล่าวว่า
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดทำโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชน
ในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมาก็เพราะเหตุผลที่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยากตอบแทนพี่น้องประชาชนคนไทย
ที่ได้สนับสนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยดีมาตลอด
และประสงค์อยากจะเข้าไปช่วยเหลือรัฐบาล
ในการให้โอกาสทางการศึกษากับเยาวชนในชนบท
ให้มีโอกาสทัดเทียมกับเยาวชนในตัวเมืองด้วยนะคะ